เจ้าหน้าที่กู้ภัยนี่เขางานชุกจริงนะไม่ว่าจะ
หรือว่าต้องไปจับสัตว์ที่มีพิษ
อย่างเช่นงูฮะที่จังหวัดสงขลาก็มีชาวบ้านโทรไปแจ้ง

แต่เป็นงูเห่าที่สีสันไม่ธรรมดาครับ

เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับกำลังเจอกับงูกำลังแผ่

แล้วเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิอริโยสามัคคีนาทวีนะ

เลื้อยเข้ามาในห้องน้ำไงของบ้านเลขที่หนึ่งหกหมู่ที่ห้าตำบลทับช้างอำเภอนาทวี
ไปจ้าเอกันเลยกับงูเนี่ยฮะอยู่ตรงซอกผนังห้องน้ำแผ่แม่แบม ฟอฟอฟอฟอแต่สุดท้ายโดนจับ แบบนี้นะครับ แม่เบี้ย แม่เบี้ย ค่ะ
แต่มันก็ยื้อยุดฉุดกระชากกับพี่กู้ภัยอยู่พักใหญ่
แล้วคุณดูให้ดีงูเห่าตัวนี้ไม่ธรรมดา
ปกติคุณเห็นงูเห่าเนี่ยมันจะมีสีดำใช่ไหม
สีดำเลยแหละงูเห่าส่วนใหญ่ดำมาก

ใช่ครับสีทองแบบนี้คือเขาว่าน่าจะเป็นงูเห่าพ่นพิษสีทอง
แล้วเขาบอกว่ามันไม่ได้มีดอกจันทร์ที่เป็นแม่เบี้ยนะ
มันไม่ได้มีลวดลายตามตัวสักเท่าไหร่
แล้วสีพื้นลำตัวเนี่ยเป็นสีเหลืองหรือว่าสีทองแบบนี้
แล้วตรงท้องเป็นสีขาวเขาบอกว่าพบยากมากนะในป่าธรรมชาติแบบนั้น

สุดท้ายก็สามารถจับงูเห่าพ่นพิษสีทองตัวนี้ได้สำเร็จ
จับมาวัดความยาวซะหน่อย

เอางานนี้หลังจากจับได้นะครับเจ้าของบ้านแล้วก็ชาวบ้าน

ไปดูงูแล้วก็ไปดูรถกู้ภัยด้วย

เอาแต่ว่าเรื่องของเรื่องเขามีความเชื่อ
ว่างูเห่าพ่นพิษสีทองตัวนี้อาจจะมาให้โชคให้ลาบก็เป็นได้
เป็นเรื่องของความเชื่อนะเรื่องของโชคลาภถ้าหากว่ามีสิงสารสัตว์ที่มีพิษเนี่ยนะฮะเข้ามาอยู่ในบ้าน
แต่ถ้าเจอแล้วเนี่ยนะครับไม่ต้องไปถ่ายลงถ่ายรูปมันหรอก

ไม่ต้องไปรูปหัวอะไรมันทั้งนั้นรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยโดยด่วนเลยครับ
ก็เป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวังกันนะคะ